ไปดูความคืบหน้าที่มรยองครับคุณผู้ชม
หลังจากมีคนงานในฟาร์มเขาไปเห็นสุนัขไปคาบชิ้นส่วนของมนุษย์มา
แล้วก็ไปเจอในถุงดำสามถุงมีชิ้นส่วนแปดชิ้น
แต่ว่าล่าสุดนั้นยังหาชิ้นส่วนที่เป็นศีรษะยังไม่พบนะครับ
รวมทั้งแขนแล้วก็ขาบางส่วนด้วยครับ
จากกรณีที่ตำรวจภูทรเมืองระยองได้รับแจ้งว่า
มีคนไปพบชิ้นส่วนของมนุษย์ถูกชำแหละฆ่าหันศพเป็นชิ้น
แล้วก็ไปทิ้งบริเวณป่าชุมชนบ้านศาลเจ้า
ใกล้กับบ้านพักคนงานตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดมรยองนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่กระจายกำลังการค้นหาชิ้นส่วนที่เหลืออีกห้าชิ้นครับ
โดยจากจุดที่เจอชิ้นส่วนศพชิ้นแรกประมาณสามสิบเมตรไปพบ
ชิ้นส่วนที่สี่ก็คือท่อนขาส่วนบน

ยังไม่ทราบว่าเป็นข้างขวาหรือข้างซ้าย
ถูกทิ้งไว้บนย่าแห้งนะครับ
หากออกไปสักประมาณยี่สิบเมตรในป่ากล้วย
พบชิ้นส่วนที่ห้าคือท่อนขาซ้ายตั้งแต่เข่าไปถึงปลายเท้านะครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บเก็บทุกอย่างเอาไว้ตรวจสอบเป็นหลักฐาน
แล้วก็ตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงเพราะว่าตอนหัน
มันต้องมีร่องรอยของลายนิ้วมือนะครับ
ตอนนี้ก็เร่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ส่วนชิ้นส่วนที่ยังไม่พบสามส่วนคือศีรษะแขนขวาแล้วก็ท่อนขาส่วนบน
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองระยองแล้วก็ตำรวจสืบสวนภูทรภาคสอง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พร้อมกับไล่กล้องวงจรปิดบริเวณรอบที่เกิดเหตุ
โดยพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบรยอง
ก็มีการประชุมสั่งการให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบ
ตามร้านศักดิ์ต่างในพื้นที่ทั้งระยองทั้งชนบุรี
ว่ารอยสักที่พบในศพชิ้นส่วนนั้นเนี่ยมีความหมายแฝงอย่างไรหรือเปล่า

แต่ก็ยังไม่พบรอยดังกล่าวว่าเป็นรอยสักในในพื้นที่จุดใดว่าใครเป็นคนศักดิ์นะฮะ
ก็ยังไม่พบว่ารอยนี้เป็นรอยสักคือแบบพื้นเองนิยมศักดิ์ทั่วไป
ไม่ได้มีว่าเป็นของแก๊งอะไรค่ะนะฮะโดยจากการสันนิษฐานเบื้องต้น
ผู้ตายน่าจะเป็นผู้ชายสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรอยสักแบบนี้
ใครรู้จักคนที่มีรอยสักแบบนี้แจ้งได้นะครับนะฮะ
คาดว่าคนนี้เป็นผู้ชายแต่ว่าน่าจะเป็นสาวประเภท๒
เนื่องจากว่านิ้วมือนั้นเรียวยาวผิวขาวนวลเหมือนผู้หญิง
และที่สำคัญที่อวัยวะเพศเนี่ยมีการโกนขนด้วยแล้วก็มีรอยสักสองแห่ง
คือเป็นรอยฟินิกที่บริเวณบ้านท้ายด้วย แล้วก็เป็นรอยรูปเกอิชาที่บริเวณหน้าอก ค่ะ
ก็เลยอาจจะเอ๊ะเป็นสาวประเภทสองหรือเปล่านะฮะสำหรับการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์นั้น
พันธุ์ตำรวจเอกบรรพฤษกูดหัวผู้กำกับการพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยอง
บอกว่ากำลังฟื้นฟูสภาพผิวอยู่นะฮะที่มือซ้ายให้กลับมาสภาพสมบูรณ
เพราะว่าต้องการจับพิมพ์ลอยลายนิ้วมือเพื่อสืบค้นว่าผู้ตายเป็นใคร
ถ้าเห็นรอยนิ้วมือเนี่ยลายนิ้วมือเนี่ยก็จะสามารถตรวจสอบประวัติแฟ้มของ ทะเบียนราษฎร์ได้
ว่าเป็นใครถ้าเป็นคนไทยก็จะตรวจสอบข้อมูลในทะเบียนราช
แล้วคาดว่าจะรู้ผลเร็ววันนี้นะครับนอกจากนี้ตำรวจยังได้ฝากประชาสัมพันธ์
ใครจำได้ว่าคนใกล้ตัวญาติพี่น้องเพื่อนที่ศักดิ์แบบนี้
ผิวพันธุ์แบบนี้แจ้งความได้ว่าเขาหายไปหรือเปล่า
ตอนนี้จะลงพื้นที่สแกนหาชิ้นส่วนที่เหลืออีกสามส่วน
และร่องรอยการเกิดเหตุเพื่อค้นหาแกะลอยมือฆ่าอำพลางคดีต่อไป
ใครที่มีญาติศักดิ์แบบที่เห็นก็แจ้งได้นะครับ